กับคดีฆ่าแปดศพที่กระบี่นะคะ
สื่อก็ลงพื้นที่ไปทำข่าวกันเยอะเลยทีเดียวค่ะ

มีการแจ้งความให้ดำเนินคดี
กับสื่อมวลชนแล้วก็เพจอีจันทร์ด้วย
เพราะว่านำภาพไปใช้โดยที่ไม่ได้ขออนุญาต

เหตุฆาตกรรมแปดศพในจังหวัดกระบี่สื่อมวลชนจากหลายสำนัก
อย่างที่เราทราบกันลงพื้นที่ไปก่อติดความเคลื่อนไหว
เพราะว่าเป็นคดีใหญ่คดีดังที่เกิดขึ้นในปีนี้
แล้วก็มีการรายงานความคืบหน้าให้กับประชาชนรับทราบผ่านหลากหลายช่องทาง
หนึ่งในนั้นก็คือผ่านโลกออนไลน์โซเชียลมีเดียนี่แหละค่ะ
เนื่องจากว่าเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็มีการแชร์ข้อมูล

แต่ก็ปรากฏว่ามีสื่อบางสำนักได้นำข้อมูลเกี่ยวกับคดีดังกล่าว
นำเสนอโดยเจ้าของลิขสิทธิ์ไม่ได้อนุญาต
ก็เลยทำให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
ครับล่าสุดช่างภาพอิสระของสำนักข่าวแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ภาคใต้ก็ลงพื้นที่เลยครับไปติดตามความคืบหน้าของคดีนี้
นักข่าวก็คือทำข่าวตัวเองด้วย
ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่า
ภาพถ่ายและข้อมูลเกี่ยวกับคดีดังกล่าว
ได้ถูกสื่อมวลชนบางสำนักและเพจเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าอีจันเนี่ย
นำไปเสนอโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
และไม่มีการให้เครดิตกับเจ้าของผลงานแต่อย่างใด
โดยเพจอีจันทร์เป็นเพจที่นำเสนอเกี่ยวกับข่าวอาทยากรรม
เป็นเพจที่หารายได้มีผู้สนับสนุน
เป็นบริษัทเครื่องดื่มรายใหญ่ของประเทศด้วย
แต่กลับไม่ลงทุนแล้วก็ไม่มีจัญญาบันในอาชีพ
โดยในวันนี้ช่างภาพอิสระคนดังกล่าว
ก็ได้ไปแจ้งความกับตำรวจเพื่อดำเนินคดีกับเพจของอีจันทร์

แล้วก็สื่อมวลชนอื่นอีกสองสามแห่ง
ละเมิดลิขสิทธิ์เพื่อเป็นบทเรียนให้กับคนที่ทำงาน
เกี่ยวข้องกับสื่อมวลชนในปัจจุบันต่อไปครับ
ส่วนเรื่องของความเคลื่อนไหวของเพจอีจันทร์
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการออกมาชี้แจงต่อกรณีที่เกิดขึ้น
และถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้า
เราก็จะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งค่ะ

ปัจจุบันนี้ถ้าคุณผู้ชมไปเอาภาพของคนอื่นเข้าไป
ไปโพสต์ไม่ให้เครดิตเขาก็ฟ้องร้องได้เหมือนกัน

ก็มีความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ